มาต่อกันที่หมอลำหน้าใหม่เหมือนกันแล้วบอกเลยนะว่าเป็นหมอลำที่น่าจับตามองมาก
สำหรับน้องอ๋อมแอ๋มสมาชิกคนล่าสุดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า นี่
ต้องบอกว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมนะการันตีจากใคร
บอสโจเจ้าของวงเลยเอ่ยปากชมสุดว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กมีของ
ไอ้ของที่ว่าคืออะไรของที่ว่าก็คือความสามารถค่ะ
ทั้งร้องทั้งรำบอกเลยว่าน้องเนี่ยครบเครื่องจริงๆรวมถึงเรื่องราวความศรัทธาที่เธอมีต่อองค์ปู่องค์ย่าพญานาคด้วย
ซึ่งก่อนที่จะมาเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะน้องออมแอ๋มเนี่ยเขาเดินสายรับงานรำบวงสวงถวายองค์ปู่ย่า
จนชีวิตปังสุดสุดค่ะเธอเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะว่า
เมื่อไม่กี่งวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมฟังดีนะ
เธอถูกเลขจากการขอพรองค์ปู่ย่าจำนวนเท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่คะ
เธอบอกว่าถูกเลขสามแสนกว่าบาทคุณผู้ชม ทั้งอึ้งทั้งสะพรึงทั้งตกใจกับสิ่งที่ตัวเองได้รับแบบสุดๆเลยอะ
โดยเสร็จจากการทัวร์คอนเสิร์ตในกรุงเทพรอบนี้น้องอ๋อมแอ๋มบอกว่า
เตรียมเลยเตรียมเดินทางกลับไปแก้บนรำบวงสวงถวายองค์ปู่องค์ย่าพญานาค
แต่ทั้งหมดทั้งมวลน้องอ๋อมแอ๋มบอกว่าพี่จ๋า
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันเป็นความเชื่อของหนูนะจ๊ะ
ก่อนหน้าจะที่จะได้รับข่าวดีจากจากสาวน้อยนะคะ
ก็ ถูกเลขค่ะถูกเลขค่ะ
ถูกเลขจากการที่ออมแอ๋มไปขอพรค่ะ
แล้วก็คือเหมือนขอแล้วก็มูไว้อะค่ะ
แมมก็จะขอเหมือนไปลำบวงสวง
แล้วก็ขอจุดทูปขอว่า
ถ้าออมแอมเนี่ยหรือว่าลูกหลานคนนี้
ถ้าได้เป็นสายญาณขององค์ปู่องค์ย่าอีหลี
ช่วยแสดงปฏิหารให้หนูได้สัมผัสเห็นหน่อยได้ไหม
แบบ ภายในสามวันห้าวันหรือเจ็ดวัน
หนูก็ขอเลย ขอตามจำนวนนั้น ได้จริงค่ะ

แพลนไว้ก็คือเสร็จจากทัวร์กรุงเทพนี้

เพราะว่าบนถือว่าเป็นการบนไว้มูไว้ค่ะ
เออคุณผู้ชมจำนวนนั้นเนี่ยคือจำนวนสามแสนนะจ๊ะ ค่ะ
วันห้าวันเจ็ดวันแล้วน้องได้เลย
ต้องรีบไปแก้บนด้วยน้องออมแอ๋มฝากทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้นะ